ยกมือขึ้น พร้อมเรียงกันเลยคุณผู้ชมก็ยกมือกันอยู่ใช่ไหม
ดังนั้นจะพาคุณผู้ชมไปกินให้จุใจกันเลยนะคะ
เริ่มต้นเมนูแรกก็คือก๋วยเตี๋ยวโอ่งเตาฟืนที่จังหวัดระยอง
ร้านนี้เขาขายมานานกว่าห้าสิบปีนะคะ

แต่หน้าตาเมนูจะเป็นอย่างไรไปพร้อมกันเลยในช่วง

ไปเลยจ้าร้านนี้นะคะบอกพี่กัดกันก่อนแล้วกัน
อยู่ริมถนนสายชากกอไผ่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง

ตาสอดยายสุกก๋วยเตี๋ยวโอ่งเตาฟืน
ตาสอดกับยายสุก ก๋วยเตี๋ยวตายายว่าไง จ้า ถูกต้องเลย
เอกลักษณ์ของร้านนี่นะคะก็คือ
เตาที่ใช้ตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นเตาฟืน แล้วก็มีโอ่งครอบด้วย
ทำให้ดูแปลกตามากขึ้นนะส่วนเชื้อเพลิงก็จะใช้ท่อนฟืนหรือว่าถ่านเผาแทนก๊าซหุงต้มนี่แหละค่ะ นะ
คลาสสิกเลยนะคะแล้วคนจะทำแบบนี้ได้ต้องเชี่ยวชาญจริงนะ
ไปถามคุณยายสุกนะคะหรือว่าคุณยายสุนีถนอมมิตรอายุแปดสิบห้าปีเจ้าของร้านนี่แหละ
คุณยายบอกว่าก่อนหน้านี้เคยเป็นแม่ค้าขายเนื้อหมูเนื้อวัวและเนื้อปลามาก่อน
แต่ก็หันมาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวนานกว่าห้าสิบปีแล้วแหละ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็ใช้เตาฟืนมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
จะมาเปลี่ยนเป็นโอ่งครอบเตาฟืนได้สักสองปีมานี้ค่ะ
ซึ่งสาเหตุที่ใช้เตาฟืนก็เพราะว่าจะทำให้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมีกลิ่นหอม อ๋อเหรอ
รสชาติก็จะกลมกล่อมดีขึ้นกว่าเดิมด้วย ว่าอย่าง
ส่วนเมนูของร้านคุณผู้ชมดูเลยค่ะ
มีให้เลือกมากมายทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวเนื้อหมู
มีแบบน้ำตกน้ำใสต้มยำก็มี

นี่ดู แล้วแต่ชอบเลยค่ะ
แล้วใส่พริกน้ำส้มไปแบบนี้อุ้ยอร่อย
ขอกากหมูเยอะ ใช่ค่ะบอกคุณยายได้เลย
แล้วนอกจากนี้ยังมีเมนูกินเล่นนะคะที่ ลูกค้าชอบสั่งประจำก็คือ กากหมูเจียว ที่คุณชนะชอบนี่คือสั่ง อะไรนี่ไงต้องสั่ง
ไปดูใบตรวจสุขภาพมาคุณชนะคอเลสเตอรอนเกิน
ค่ะ แต่คนเราเนี่ย งดแป้งนิดนึง วันนี้เลิกทาแป้งได้แล้วนะ บางทีเนี่ยคอเลสเตอรอล
เรื่องของราคาถือว่าเป็นมิตรต่อผู้บริโภคอย่างเรามาก ยังไง

แต่คุณยายให้แบบเต็มจุกไปเลยค่ะ
ใครอยากไปลิ้มลองความอร่อยค่ะ
ไปได้นะร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้า
ขายไปเรื่อยหมดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น

อยากจะรู้อยากจะสั่งอยากจะจอง
ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด แปด สอง สอง ศูนย์ ห้า

จากตอนแรกมันเป็นก๋วยเตี๋ยวอารมณ์ก๋วยเตี๋ยวเรือนะ

กลายเป็น ก๋วยเตี๋ยวกาก หมู ก๋วยเตี๋ยวกากหมู

จริงเขาบอกว่าสาเหตุที่เอาโอ่งมาครอบตรงเตาฟืนเพราะอะไรรู้ไหม

ใช่มันจะได้ไม่รบกวนคนด้วย
กลิ่นก็หอมอบอวนในนั้นด้วย
ท่องไว้ กินก่อนแล้วค่อยไปลดทีหลัง
กินน้อยบริโภคแต่พอประมาณและออกกำลังกายด้วย

ไม่ได้กินบริโภคแต่พอดีและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ